นับตั้งแต่ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสชเข้ามายึดอำนาจ
จากรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์นะครับ
เหตุผลสำคัญนอกจากเกิดความแตกแยกอย่างหนักในบ้านเมืองแล้ว
ยังมีเรื่องของการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ที่ได้มีการสอบสวนแล้วก็ต่อสู้กันในชั้นศาลมานานเกือบ สอง ปี
และสารก็ได้นัดตัดสินคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์
ไปพร้อมกับคดีที่นายบุญทรงเตรียพิรม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และพวกตกเป็นจำเลย
ทั้งสองคดีมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร
ทบทวนพร้อมกันจากรายงานครับ
มหากาพย์คดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว
ต่อสู้ยืดเยื้อมานานหลายปี
ในที่สุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
นัดตัดสินคดีในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
รวดเดียวทั้งสามคนประกอบด้วย

ในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในฐานะประธานอนุกรรมการพิจารณาระบายข้าวจำเลยที่หนึ่ง
นายบุญทรงเตรียพิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในฐานะประธานอนุกรรมการพิจารณาระบายข้าวจำเลยที่สอง
และพวกอีกห้าคนต้องชดใช้ค่าเสียหายในคดีทุจริต
และเมื่อรวมมูลค่าความเสียหายในคดีทุจริต
โครงการรับจำนำข้าวที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และพวก
จะต้องชดใช้รวมแล้วกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ซึ่งค่าเสียหายจำนวนนี้คิดจากมูลค่าความเสียหายร้อยละ
ความรับผิดทางละเมิดโครงการรับจำนำข้าว
ได้คำนวณความเสียหายไว้กว่า สองแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อย ล้านบาท
ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
นางสาวยิ่งลักษณ์ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
โครงการรับจำนำข้าวเป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องทำในปีแรก
ตามคำแถลงลงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพัน
โดยระบุให้นำระบบรับจำนำสินค้าเกษตร
มาใช้ในการสร้างความมั่นคงด้านรายได้ให้แก่เกษตรกร
เริ่มต้นจากการรับจำนำข้าวเปลือกเจ้าและข้าวเปลือกหอมมะลิ
ความชื้นไม่เกินร้อยละสิบห้าที่ราคาเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

แต่โครงการดังกล่าวหลังจากดำเนินการมาได้แค่ปีเศษ
ก็กลายเป็นปัญหาเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อย
สจากพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นฝ่ายค้านในขณะนั้น
ได้ออกมาเปิดโปรงว่าโครงการซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ
โดยได้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อที่ประชุมรัฐสภา
ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ติดร่างแหจากโครงการนี้ไปด้วย
เพราะในฐานะผู้นำรัฐบาลที่กำกับดูแล
แต่ปล่อยประละเลยให้มีการทุจริต
สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับประเทศชาติ
แม้จะมีเสียงท้วงติงรอบด้าน
แต่นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่สั่งยุติโครงการ
ขณะที่นายบุญทรงซึ่งเป็นที่รับทราบกันดีว่า
เป็นคนสนิทของนางเยาวภาวงศวรรค์หรือเจ๊แดง
ถูกวางตัวให้มานั่งคุมกระทรวงพาณิชย์
และดูแลรับผิดชอบโครงการรับจำนำข้าว
แต่กลับใช้อำนาจในทางมิชอบ
ที่อายการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้อง
นายบุญทรงกับพวกรวม ยี่สิบเอ็ด คน เป็นจำเลยในความผิด
ตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคา
ต่อหน่วยงานรัฐหรือหัวประมูล
กลับไม่ใช่ตัวแทนอย่างเป็นทางการของรัฐบาลจีน
ไม่มีการสั่งจ่ายเงินจากต่างประเทศ
และข้าวที่ระบายไม่ได้ถูกส่งออกไปแต่อย่างใด
คดีนี้มีจำเลยที่ติดร่างแหด้วยกันสามกลุ่มคือ
กลุ่มนักการเมืองข้าราชการการเมืองสามคน
คือนายบุญทรง นายภูมิสารผล พันตรีนายแพทย์วีรวุฒิวัฒนพุกะ
อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ข้าราชการประจำที่เกี่ยวข้องในขณะนั้น
เป็นเวลากว่าสองปีที่ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด
หอบฮิ้วพยานหลักฐานเข้าหักล้างข้อกล่าวหาในชั้นศาล
แต่ที่สุดแล้วศาลก็ได้สั่งปิดคดี
และนัดมานั่งฟังคำพิพากษาพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
โดยให้เหตุผลว่าเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกัน
ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ยืนยันหนักแน่นว่าจะเดินทางมาแถลงปิดคดีด้วยตัวเองในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน